เอาละครับคุณผู้ชมครับคนที่เป็นลูกเป็นหลาน
มีผู้สูงอายุไปลงทะเบียนเราชนะเมื่อวานนี้เนี่ย
อืมท่านผู้สูงอายุอาจจะพิมพ์พิมพ์ไม่ได้เพราะไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับ ลูกหลานบอกมาหน่อยว่าเมื่อวานนี้ไปเจอปัญหาอะไรกันบ้าง
อะดูหนังสือพิมพ์หน่อยครับ ไทยรัฐบอกว่า แห่สมัครเราชนะ
ล้นทะลักชุนละมุนคนแก่บ่นกันพึมลากสังขารเข้าคิว
ไม่มีสมาร์ทโฟนต่อเวลาถึงห้ามีนาคมนะฮะ
เมื่อวานนี้ก็มีการตัดสินใจด่วนข่าวออกมาตอนเย็นเลยบอกว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต่อเวลาให้ถึงห้ามีนาคม
ใช่คือเดิมทีเดียวก็จะเริ่มกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
จนถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
สำหรับการลงทะเบียนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
แล้วก็ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนที่เป็นสมาร์ทการ์ดในการไปลงทะเบียน
แล้วใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้
แต่ก็มีคำถามเหมือนกันเพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่ง
อายุแปดสิบกว่าแล้วนะบัตรประชาชนท่านเป็นแบบเคลือบแข็งไม่ใช่สมาร์ทการ์ด
เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะมาถึงสมาร์ทการ์ด

ไงก๊อฟพอเป็นแบบนั้นคุณผู้ชมครับ
มันต้องเริ่มจากการที่ไปทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดก่อน

แล้วก็เอาบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเนี่ยนะฮะ ไปลงทะเบียนที่กรุงไทยแต่ละสาขาทั่วประเทศ
ย้อนกลับไปนับหนึ่งใหม่
โอ้โหแบบนี้นี่คือหลายคนก็บ่นอุบเลยนะคะ
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกพอย้อนกลับไปนับหนึ่งใหม่
ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก่อน
แล้วคุณรู้ไหมว่าที่ที่ไปรับเงินที่ไปลงทะเบียนกับที่ที่ต้องไปทำบัตรมันคนละที่

แล้วส่วนใหญ่มีแต่ผู้สูงอายุ คนที่ไม่ได้มีเงินมีทองอะไร ค่ะ
และเห็นไหมว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนไง

คือสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ผมดีใจนะผมดีใจกับเหตุการณ์นี้ดีใจเพราะอะไรรู้ไหม
ดีใจที่จะทำให้รัฐบาลเห็นว่า คนไทยที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอะมันมีเยอะแค่ไหน

การวางแผนต่อไปมันจะได้ดีเอาดูที่นี่ก่อนด่านคุณทศ
โอ้โหดูคนเนี่ยนะฮะ

ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามีบรรยากาศตอนที่รอคิวให้ฟังด้วยนะครับ

สองคน

โอเค

ธิแต่เมื่อชาวบ้านเหมา

คือ ผมไม่รู้ว่าคน

นาคารก็แล้วพยายามลง

ที่สุดนะครับแต่ อันนี้

นี้ร้องไห้น้อยใจเขาบอก

ทีนึงนะฮะ

คุณป้า แล้วได้คำ

ตรงไหนก็ได้ ค่ะ

อย่าหาว่าเราไปตำหนิหรือไปอะไรเลยนะ

เพื่อให้ปรับปรุงเพราะนี่มันเหตุการณ์ขึ้นนี่

บ้านคนแก่ต้องลำบากเพิ่มเติมขนาดนี้
คือจริงนะที่ปรึกษารัฐบาลที่ทำโครงการนี้

ว่าโครงสร้างของปัญหาโครงสร้างของประชากร

แล้วกลุ่มเป้าหมายที่ท่านจะให้เป็นใคร

สมาร์ทโฟนเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นเส้นคู่ขนาน

คุณป้าคนนี้คือคุณป้ายุภานะฮะ

อย่างที่ได้ฟังเสียงไปคุณป้าก็อัดอั้นแล้วครับ
ระบายออกมาน้ำตานองหน้าบอกว่าทำไม

ดุอย่างนั้นทำไมนะฮะ
คุณป้าบอกว่าจะกลับไปกินยาคลายเครียดก่อน

จริงแล้วก็หลายท่านอาจได้ฟังแล้ว

ตอนที่คุณป้าไปเนี่ยคุณป้าเข้าไปแต่เช้านะได้คิวที่ห้าสิบเก้า
คุณป้าเนี่ยมาถามว่าจะกลับไปกินยาที่บ้านก่อนได้ไหมเล่า
เออเธอก็หมายถึงว่าธนาคารเองนะฮะก็ดูบัตรคิวแล้ว
เขาบอกว่าเออน่าจะรออีกสักพักหนึ่งนะคุณป้าก็บอกว่า
คุณป้าขอกลับไปกินยาก่อนได้ไหมเดี๋ยวช่วงบ่ายกลับมาได้ไหมเล่าอย่างนี้นะ
ซึ่งคุณป้าเองก็กลับมาตอนเที่ยงนะฮะก็ลงทะเบียนให้จนเสร็จ
เขาบอกว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นคุณป้าไม่พอใจอะไรตามที่เป็นข่าวเลยนะ
หมายถึงอันนี้ธนาคารบอกนะครับนะฮะแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมอย่างที่
ทราบกันดีว่าธนาคารกรุงไทยเขาก็ได้ยินได้ฟังเสียงที่คุณป้าให้สัมภาษณ์ไปนะฮะ
สาขาบางบัวทองก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจนะฮะนู่นครับ
ผู้จัดการอาวุโสของธนาคารครับคุณสุชัยเนธสวัสดิ์
เดินทางไปหาคุณป้ายุภายกมือไหว้ขอโทษแบบนี้
อธิบายทำความเข้าใจซึ่งกันและกันคุณป้ายุภาก็บอกว่า
มารอคิวตั้งแต่เช้าที่นั่งก็ไม่มีนะจนลามออกไปนั่งรอกับพื้นหน้าธนาคารข้าง
รอปภเนี่ยไล่มาบวกกับความรู้สึกทั้งหิวทั้งเพียพอไปถาม นะฮะ
ก็เหมือนตะคอกใส่ระเบิดอารมณ์ใส่คุณป้าก็ไม่พอใจสิครับนะฮะ
กล่าวขอโทษคุณป้าแล้วก็มอบกระเช้าให้คุณป้าไป
คุณป้าเองก็ขอโทษเหมือนกันที่อาจจะพูดอะไรไปนะฮะ
ทำให้ธนาคารเข้าใจผิดหรือเปล่าอย่างไรนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นกับคุณป้าที่บางบัวทอง
ครับ ครับ ไปดูที่เขาบริหารจัดการกันใช้ได้บ้างนะฮะนครศรีธรรมราชครับ
หอประชุมเมืองนครศรีธรรมราชให้ประชาชนในเขตอำเภอเมืองและอำเภอพระพรหม
มาลงทะเบียนเราชนะซึ่งมีประชาชนนะครับ
มากันตั้งแต่เช้ามากกว่า สี่พัน คนเข้าแถวยาวเหยียดแบบนี้แหละครับ
คุณผู้ชมครับเป็นกิโลเมตรนะฮะท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดนะครับค่ะ
ซึ่งประชาชนก็ส่วนใหญ่แน่นอนครับเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับ
ทำให้ต้องเตรียมรถพยาบาลมารอไว้กรณีหากเกิดเหตุฉุกเฉิน
ขณะที่พนักงานธนาคารก็เร่งมือลงทะเบียนให้อย่างเต็มที่นะฮะ

หรือว่าต่อว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ
เราเข้าใจในความจำกัดข้อจำกัดต่างว่าจำนวนพนักงานมีน้อย

แต่ว่าเรื่องของการประชาสัมพันธ์การบอกกล่าวต้องทั่วถึงด้วยนะคะ
เช่นเรื่องของการจัดคิวเอ่ย
แล้วอยากจะย้ำนะสำหรับคนที่จะรับสิทธิ์เอง
คือการรับสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครไปก่อนได้ก่อนนะฮะ
การรับสิทธิ์ครั้งนี้ใครที่เข้าเกณฑ์
ท่านไปทีหลังท่านก็ได้อยู่ดีนะฮะ
ไม่ต้องไปออกันวันแรกสองวันแรก
ไปท้ายก็ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จากเดิมเขาให้ลงทะเบียนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
จะขยายไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคมนะคะ

ลบบุรีเนี่ยการบริหารจัดการค่อนข้างโอเคค่ะ
คือที่จังหวัดลบบุรีมีการประชาสัมพันธ์กันล่วงหน้าเลยนะคะ
เรื่องของการลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอลบบุรี
เพื่อลดความแออัดที่ธนาคารกรุงไทย
อันนี้ต้องชื่นชมที่ว่าการอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ

มีเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะให้ลงทะเบียนรอให้บริการตลอดทั้งวัน

แต่มีการจัดระบบการแจกบัตรคิวแล้วก็คัดกรองอย่างดี
มีการจัดให้ลงทะเบียนครั้งละ๑๕๐คน
ทำให้สามารถลงทะเบียนด้วยความรวดเร็วเห็นไหมคะ
นี่เป็นเรื่องของการบริหารจัดการล้วนเลยนะ

ชื่นชมแล้วก็ลองเอาดูเป็นโมเดลแบบอย่างละกันที่เขาทำดีแบบนี้เนี่ย
ส่วนที่ยะโสธรนะครับอันนี้ก็น่าชื่นชมเหมือนกันครับ
มีการเปิดจุดลงทะเบียนที่อาคารอเนกประสงค์สารกลางจังหวัดยะโสธร
เพื่อให้ประชาชนในเขตอำเภอเมืองเข้าไปลงทะเบียนตั้งแต่เช้าครับ
ยาวไปจนถึงคิวสุดท้ายเสร็จตอนสองทุ่มครึ่ง
ตลอดทั้งวันก็สามารถลงทะเบียนไปได้มากกว่า สามพัน คน
ซึ่งจะเปิดให้บริการที่จุดลงทะเบียนเพิ่มอีกหนึ่งวัน
ก็คือในวันนี้แหละนะฮะ
ทั้งนี้คลังจังหวัดเยอะโสธรประเมินว่าชาวเยอะโสธรที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
น่าจะมีอยู่สักสามหมื่นคนได้

เขาก็เลยไปใช้สารกลางในการเป็นจุดลงทะเบียนนะฮะ
คุณต้องประเมินว่าในพื้นที่คุณมันจะมีคนมากน้อยเพียงใด
แล้วก็เตรียมพื้นที่ให้มันสอดคล้องกัน

เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีท่านว่าอย่างไร
ท่านบอกว่าผมก็เป็นห่วงนะไม่สบายใจครับ
ที่มีประชาชนไปลงทะเบียนเราชนะที่ธนาคารกันแบบว่าแออัดยัดเยียดเลย
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องรีบไปลงทะเบียนในวันแรก
เพราะถ้าคุณสมบัติครบก็ได้ทุกคนนะตอนนี้ยังพอมีเวลาอีกหลายวัน
ถ้าไม่พอก็จะสั่งขยายต่อไปอีกท่านว่าอย่างนั้นเอาฟังกันแล้วนะครับสบายใจได้
ซึ่งกระทรวงการคลังก็ได้ขยายเวลาการลงทะเบียนอย่างที่บอกไปว่าจนถึงห้ามีนาคมนี้
แต่ถึงอย่างไรชาวบ้านเขาก็อยากจะให้มันเร็วแหละเนอะ
ด้วยความเคารพนะครับผมฝากถึงผู้ที่ทำงานบริการนะครับ
แม้ว่าท่านท่านเป็นมนุษย์เหมือนเราทุกคนนี่แหละมันมีเหนื่อยมีเบื่อมีเครียดนะครับ
แต่ท่านเลือกอาชีพการให้บริการแล้วนะครับ
ร้อยครั้งก็ต้องพูดพันครั้งก็ต้องพูดหมื่นครั้งก็ต้องอธิบาย
ถ้าสมมุติเมื่อยเบื่อที่จะอธิบายหาวิธีมาครับจะเปิดเป็น เสียงตามสายหรืออะไรมาแบบนี้ท่านก็ไปคิดนะครับ
แต่แต่การที่จะมาแสดงออกกับกับผู้ที่มาใช้บริการเนี่ยผมว่าต้องต้องคิดเยอะๆนะ นะฮะฝากไว้ด้วยความเคารพครับ อา อืม